กลับมาติดตามเหตุการณ์ในประเทศกันบ้าง
คุณผู้ชมครับกับเรื่องของสถานบันเทิงยามค่ำคืน
ไปตรวจสอบทั้งเรื่องของแรงงานที่อาจจะมีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงาน
รวมทั้งเรื่องของสารเสพติดในตัวของนักท่องเที่ยวด้วยครับ
พลตำรวจตรีอดุลนำรงศักดิ์นะครับซึ่งเป็นรองผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานนำกำลังชุดอินซีดำ
อาสาสมัครตำรวจบ้านทหารนะครับแล้วก็ทหารจากกองพันทหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
ทางนี้ก็ได้มีการไปสุ่มตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ซึ่งจากการไปตรวจสอบสถานบริการทั้งสองแห่งพบว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
จากนี้ก็ยังได้สุ่มตรวจยาเสพติดแล้วก็มีการคัดกรองตามจุดต่างด้วย
พลตำรวจตรีอดุลก็กล่าวว่าหลังได้รับมอบให้มาดูแลเรื่องของงานนี้
จากรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง ก็มีการสั่งกำชับไปเลยครับ
ให้ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่ไปตรวจสอบทุกสถานบริการ
อีกทั้งได้นำแผ่นปลิวนะครับเป็นแผ่นพับใบปลิวต่างไปเตือนภัย
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางสถานบริการ
นอกจากนี้ก็ยังได้ขอความร่วมมือจากสถานบริการนะครับให้ตรวจสอบบุคคลที่เข้ามาภายในร้าน
ตรวจสอบอาวุธต่างรวมทั้งยาเสพติดแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิด
ไปดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนภายในร้าน
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจาก